ดอดเข้าไปขโมยเงินทำบุญที่อยู่ในวัดนะคะที่จังหวัดอ่างทอง
ตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ
จากการแกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิด
และนี่ก็บันทึกภาพพฤติกรรมเอาไว้ได้ชัดเจนนะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่อยู่ในโบสถ์วัดโลสุทราวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เห็นชัดเจนคุณผู้ชมขณะคนร้ายเป็นชายรูปร่างท้วม
อายุเนี่ยสักประมาณอายุเก้าสิบเก้าปีนะคะสูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
เสื้อคลุมแขนยาวกางเกงห้าส่วนเดินเข้าไปที่ชั้นล่างของโบสถ์
แล้วก็ขโมยเงินทำบุญที่วางเอาไว้บนพานหน้าองค์พระก่อนรีบหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดเมื่อช่วงสายของวานนี้นี่เองค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองอ่างทองเขาก็เร่งแกะรอยติดตามตัว
จนพบผู้ต้องสงสัยไปอยู่ในร้านเกมแห่งหนึ่ง
ก็เลยควบคุมตัวมาสอบปากคำ
ทราบชื่อก็เป็นนายธนาทิพย์อายุสิบเก้าปีเนี่ยนะคะ
ก็สารภาพว่าอาศัยอยู่ช่วงในวัดนะคะ
ดูจังหวะช่วงที่คนที่ไปปฏิบัติธรรมออกไปกินอาหารมื้อกลางวัน
อาศัยจังหวะนั้นนะคะเดินเข้าไปขโมยเงินทำบุญทั้งหมด
ได้มาประมาณ หนึ่งพัน บาทแล้วก็นำเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
รวมทั้งนำไปเล่นเกมด้วยจนเหลือเงินเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ตำรวจก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลอ่างทอง
แล้วก็จะสอบสวนขยายผลในคดีลักทรัพย์ต่อไปค่ะ